เปลี่ยนบรรยากาศไปหาอะไรทานอร่อยนะคุณชนะนะ
ไปกันที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
เออจะพาไปชิมเมนูปลา

แล้วอาหารการกินก็อร่อยและมาจากธรรมชาติจริง

โอ้ยฝนตกหยุ่มหยิมยายฉิมเก็บเห็ด
เอาไปดูกันหน่อยบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้แหละเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์จริงนะคะ
ที่แห่งนี้ค่ะเป็นร้านอาหารชื่อว่าสุขใจแลนด์
อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นเขาเปิดมานานสี่ปีแล้วนะคะ
เจ้าของร้านได้จัดรูปแบบของร้านเนี่ยเป็นเหมือนกับกระท่อมเป็นธรรมชาติเป็นแบบวินเทจนิด
แล้วคุณเห็นกระท่อมนี่ไหมคะคือเป็นแบบส่วนตัวจริงครอบครัวใครครอบครัวเขาไปนั่งทานกัน

กระท่อมปลายนาอย่างนี้แหละ ฝนตกพำนี่

ยิ่งถ้ามีฟ้าผ่าปึ้ง แล้วก็จะมีเสียงกบ
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ คุณดูหนังมากเกินไปอีกแล้วนะ
มาเป็นละครเลยทีเดียว ก็พระเอกนางเอกก็นี่แหละ
งั้นรีบเข้ากระท่อมเลยไปสั่งอะไรกินดีกว่าอยากกินแล้วนะคะเมนูแนะนำคือปลาช่อนเผาค่ะคุณ
ปลาช่อนตัวใหญ่ ผมบอกให้เลยนะยิ่งถ้าเป็นช่อนนาด้วยแล้วก็โอ้โหเนื้อมันยิ่งแน่นอร่อยหวาน
ถูกต้องเลยแล้วกินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรของทางร้าน
นี่ค่ะพร้อมกับขนมจีนใครบอกยังแซ่บไม่พออะสั่งส้มตำไปด้วย
กินปูนานึ่งดูดิกุ้งฝอยนึ่งหอยนาก็มี ใช่ค่ะที่ดิฉันบรรยายมาทั้งหมดนี้
ชุดนี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ราคาประหยัดแล้วดูค่ะอุ้ยปลาช่อนเนื้อขาวๆปุย
แต่ละอย่างแต่ละชุดที่คุณบอกมาอย่างละสามร้อยห้าสิบบาทหรือว่าทั้งหมดมันสามร้อยห้าสิบบาท
เขาบอกว่าทั้งหมดนี้ขายในราคาชุดละสามร้อยห้าสิบบาทอุ้ยนี่มาเป็นเซตแบบนี้ ทั้งหมดนี่สามร้อยห้าสิบบาท
ใหญ่เลยเหรอ ใช่ใส่ใส่กระด้งมาเลยคุ้มจริงนะคะ
แล้วที่สำคัญนะคุณค่ะทางร้านเขาจะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติในพื้นที่ที่เราเห็นนั่นแหละ
มาแบบนี้เลยค่ะแล้วอาหารอีสานอื่นล่ะมีไหม มีไหม
เยอะแยะ ลาบปูป่นปูหมกฮวกหมกปลาซิลก็มี
อีกหนึ่งเมนูเด็ดเลยอันนี้ดิฉันชอบมาก ต้มแซ่บไก่บ้าน อะไรครับ
แซ่บไก่บ้าน รสชาติเข้มข้น สดน้ำ
ดู โอ้ยนี่นี่ หอยหอยหอย

มากินให้อร่อยต้องกินกับอะไรกินกับ

แล้วข้าวเหนียวร้านนี้เขาจะเป็นแบบสูตรอัญชัน
สีสวยนะใช้น้ำอัญชันในการหุงด้วยนะคะ
เรียกว่าอร่อยลงตัวทุกอย่างค่ะคุณ
เห็นแบบนี้แล้วเตรียมไปทานกันหน่อยละกัน

ให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ค่ะ

ถึงหกโมงเย็นทุกวันเลยค่ะ
นี่บรรยากาศอย่างนี้แหม

อะไรที่มันตีตู้เย็น